คุณผู้ชมค่ะปีนี้มันหมอลำฟีเวอร์จริงนะคะ

นี่คนจ้างขอบอกเลยว่าล็อกคิวไว้เลยสิบปีล่วงหน้า

จริงแต่ว่ารักยังไงสุดใจขอจ้างไว้ก่อนเลยค่ะ
จากหมอลำใจเกินร้อยพระเอกหมอลำหวานใจน้องแอนอรดีนั่นเอง
คิวทองไม่พอคิวทองฝังเพชรไปด้วยคุณ

พอสถานการณ์โควิดหายไปเจ้าภาพแห่จองคิวกันรัวเลยค่ะ
ปีนี้คิดจะจองเหรอพี่รอไปก่อนเลย
ไหวปะล่ะรอได้นะสิบปี คือตอนนี้นะคะ เออยาวนาน
แค่เฉพาะปีนี้ปีเดียวเนี่ยไหลมาเกือบร้อยห้าสิบงานแบบไม่มีวันพักเลย
และที่ทำให้ทีมข่าวของเราฮือฮาแบบสุดนะฮะ
อย่างที่บอกไปว่าคนจัดคนจ้างไม่ได้จองแค่ปีนี้ปีหน้า
จองล่วงหน้าไปแล้วสิบปี

บอยบอกกับเราว่าจองล่วงหน้ากันจริงพี่สิบปี
ที่ต้องจองล่วงหน้ากันยาวนานขนาดนี้คืออะไร
เทศกาลสำคัญงานปีใหม่งานบุญงานบวชลอยกระทงสงกราน
บอยบอกว่าเจ้าภาพเขาก็จองกันแบบนี้พี่ยาวไปเลย
เรียกได้ว่าล็อกคิวกันทุกปี
แต่ที่แม่ยกแฟนคลับไม่ต้องรอเข้า
วันพรุ่งนี้ค่ะไปให้กำลังใจหนุ่มบอยกันนะ

พรุ่งนี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเรามีภาพบอยสิริชัยมาฝาก
ไม่ต้องรอสิบปีดูได้ที่บันเทิงไทยรัฐ

สุดยอดเลยนะคะคิวงานคิวทองคิวแน่นคุณผู้ชมค่ะ